วันที่ผ่านมาครับมันมีเหตุการณ์รถขบวนนะฮะของสำนักปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะตามชื่อที่ติดเอาไว้นะครับไปขับเบียดรถของชาวบ้านจนเขาแทบตกถนน เขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะล่าสุดวันนี้มีการส่งกระเช้าดอกไม้ไปขอโทษขอโทษกันแล้วนะครับย้อนใช่ค่ะ ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน
ถ่ายวิดีโอไว้อยู่ค่ะ ดีดี มันจะเบียด ถ่ายรูปไว้เลย มันจะเบียด แม่ถ่ายวิดีโอเลยค่ะแม่
นี่ฮะ
ค่ะ ผู้ที่ประสบเหตุก็ถ่ายคลิปเอาไว้เอาไปโพสต์ในสังคมออนไลน์

เพราะว่ารถที่เบียดมีหนึ่งในนั้นที่เป็นรถตู้แล้วก็มีอักษรย่อของหน่วยงาน

รถเลยคันนี้แล้วมันก็เลยชัดว่าหน่วยงานไหน

ก็ตอนที่เกิดเหตุใหม่เนี่ยทางประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ออกมาขอโทษไปแล้ว

บอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบให้ว่าเป็นรถขบวนของใครอะไรยังไง
ตกลงล่าสุดวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นายประพัทธ์โพธสุทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะ
ได้ออกมาแถลงขอโทษไปยังผู้ที่ประสบเหตุในฐานะผู้เสียหายนะครับ
ก็คือนางสาวพัชรินวิกฤตเศษนะฮะ
ที่ถูกรถขบวนของรัฐมนตรีก็คือของคุณประพัทธ์เนี่ย

เบียดจนเกือบตกไหลทางเมื่อสิบสองมิถุนายนที่ผ่านมา
ระหว่างทางตรงนั้นเป็นช่วงเดินทางกลับจากจันทบุรีจะเข้ากรุงเทพ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายแกลงจันทบุรี
นายประพัทธ์บอกว่าได้มอบหมายให้ประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกร
ประสานไปยังผู้เสียหายแล้วเพื่อแสดงความขอโทษอีกทางหนึ่งนะ
เรื่องนี้ความจริงนายกก็ย้ำอยู่ตลอด
อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ยังผู้เสียหายด้วย ค่ะ ผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะไปด้วย ก็ออกมาขอโทษนะครับ ขอโทษ
ผู้เสียหายหรือเปล่าไม่ทราบตอนนี้
ก็ด้วยความจริงใจนะเราไม่รู้จริงๆ

ตกลงท่านรัฐมนตรีประพัฒน์ไปด้วยนะฮะ

ท่านก็แสดงความรับผิดชอบแล้วนะครับ
ทางฝั่งของผู้เสียหายนะครับ
บอกว่าท่านเป็นผู้ใหญ่อายุมากกว่าก็ต้องขอน้องรับคำขอโทษค่ะ
แต่เรื่องนี้จะทำยังไงกับพฤติกรรมความห่ามและความกลางแบบนี้
เมื่อไหร่จะหมดสิ้นไปเพราะมันเป็นอันตรายต่อผู้อื่น
คดีก็คงต้องว่ากันไปแต่เมื่อดูสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นิ่งเฉยกับพฤติกรรมของคนของตัวเอง
แล้วปล่อยให้รัฐมนตรีช่วยเนี่ยออกมารับผิดชอบแทนเนี่ย

ซึ่งมาตรา แปดสิบ ประมวลกฎหมายอาญาตรงนี้

เกี่ยวกับเรื่องของการพยายามกระทำความผิดอะไร
พวกนี้นะครับ เอาเป็นว่าเธอก็ยังเหมือนกับก็ติดใจทางฝั่งคนขับนะ ค่ะ
คือรับคำขอโทษแต่ว่าเรื่องของคดีความก็ต้องดำเนินการกันต่อ

ก็ไม่ได้ติดใจอะไรทางรัฐมนตรีประพัฒน์หรอกแต่คนขับรถเนี่ยแหละนะครับ
ล่าสุดเมื่อสิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาครับ
ทางนายประพัทธโพธสุทนได้มอบหมายให้นายสรรยูนะครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าสำนักงานเลขานุการรัฐมนตรีนี่ครับนำกระเช้าผลไม้
แล้วก็พาคนขับรถในวันเกิดเหตุที่ไปเบียดเขาเนี่ย

กับตัวนางสาวพัชรินวิกฤตเศษเลยนะฮะซึ่งเป็นผู้เสียหาย
ก็มีการสอบถามกันอย่างคุณพัชรินเขาก็ถามคนขับรถว่า
ทำไมวันนั้นต้องขับแบบนี้ล่ะมันอันตรายนะ
ทางฝั่งคนขับบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะขับเบียดรถคันอื่น
ที่อยู่บนถนนให้ตกไหลทางแต่มันเป็นเทคนิคในการขับรถตามขบวน
อืมอ่าต้องขับแบบสลับฟันปลาอืมเนี่ยเขาบอก
แล้วถนนเป็นเลนสวนไง คือรถขบวนเนี่ยเวลาเขาไปเขาไปเร็ว ใช่ ค่ะ
ถ้ามาห้าคันแล้วขับเรียงต่อกันเวลาเบรกกระทันหันมันจะจิ้มตูดกัน
เขาเลยต้องสลับฟันปลา อ่าเนี่ยอันนี้คนขับรถเขาก็อธิบายให้ฟัง
มันก็เลยมีบางคันที่ไปเบียดอย่างนี้
แล้วแล้วพี่สงสัยค่ะว่าวันนั้นไปขับตามทำแบบเดียวกับรถตำรวจทางหลวงได้ไงคะ รถตำรวจคันนั้นนะคะเขาวอมาเหรอ วอให้ทำเหรอคะ

ช่วงนั้นเนี่ยจังหวะที่ว่า ผมผ่าน
รถคุณพี่ไปนะครับผมผ่านไป จังหวะที่ว่าพอมองรถข้างหน้า นะครับ
แต่นี้ผมมาทราบอีกทีก็ตรงที่ว่ามาเห็นภาพแล้วว่าทำไมใกล้เกินไป
แต่ว่าผมเรียนกับคุณพี่ได้เลยว่าผมไม่ได้เจตนาบวชแน่นอน
แต่ว่าภาพเห็นออกมาคือมันมันเหมือนจะตรงกันนะครับ
ก็ต้องตามพยายามตามกระบวนให้ทัน
ใช่ค่ะแต่ว่ารถข้างหน้า มันอยู่อีกเลนหนึ่งแต่

สลักพันตาคุณพี่คุณพี่พอนึกออกไหม
เพื่อให้มองผ่านไปด้านหน้าได้ นะครับจะเป็นลักษณะการเทคนิคการขับรถตรงนั้นครับ ใช่ครับ อ่า
ก็หวังว่าจะเป็นเรื่องราวให้ทุกฝ่ายได้

เรื่องของรถขบวนต่างเนี่ยบางทีประชาชนเขาก็หลบไม่ทัน

ใช่บางทีก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ